เรื่องกระสือลบบุรีบางคนพิมพ์คอมเมนต์มาแล้ว

ตอนนี้มีผู้ใหญ่โทรไปหาคนที่ตั้งค่าหัวแล้วนะ

เพราะว่าคนมาล่าหัวและไส้กระสือกันเพียบเลย

เรื่องนี้ไปคุยกับนายวุฒิชัยแพรปานค่ะ
เป็นเจ้าของรีสอร์ทปังปังแคมปิ้งที่สระบุรี
จำได้ใช่ไหมที่ประกาศให้ค่าหัวกระสือแม่เท่าล้านหนึ่งอะ

เงินรางวัลนี้ไม่ได้มีใครจับกระสือมาได้นะครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ที่ลบบุรีโทรมาบอกว่า

พอคุณตั้งค่าหัวเพิ่มค่าหัวให้จากแสนเป็นล้านปุ๊บมันวุ่นวาย
ไปหมดเลยคนออกไปล่ากระสือ
แม่เท่ากันเพียบเลยชาวบ้านเขาก็เลยบ่นกลายเป็นว่ากลางคืนอะโอ้โหแสงไฟวูบวาบวูบวาบไปหมด
ไม่ใช่ไฟกระสือหรอกชาวบ้านก็มาส่องไฟล่ากระสือกันทำให้คนในพื้นที่ไม่ได้
ช่วงแบบนี้อาจจะมีคนต่างถิ่นที่เขาเป็นมิจฉาชีพแอบเข้ามาขโมยของชาวบ้านด้วย
อันนี้ทางผู้ใหญ่ของจังหวัดเขาก็มองมองไกลนะคะ
ดังนั้นคุณหยุดให้ค่าหัวเถอะ
ทีนี้ตัวคุณวุฒิชัยคนที่ตั้งค่าหัวก็บอกอะโอเครับปาก
จริงผมไม่เชื่อไงว่ากระสือมีจริงผมก็เลยตั้งค่าหัวไปอย่างนั้น
เพราะผมก็ไม่คิดหรอกว่าใครจะจับได้ไง
ไม่หลับไม่นอนแล้วก็ อาจจะกลัวเครื่องสูบน้ำหายอะไรเงี้ย ไปจับกระสือกันนะนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไปหลงเชื่ออะไรแบบนั้นได้ยังไงประมาณนี้นะครับ นะครับ ทุกอย่างอืม
มันต้องมีเหตุและผลแล้วต้องมีหลักฐานตำรวจไปจับผู้ร้ายก็ต้องมีหลักฐาน
อยากฝากอะไรถึงที่คนที่ยังจะไปจับกระสืออยู่อะไรอย่างนี้
ก็พี่จะจับมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่นะ
แต่ก็ไปอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วกันนะครับ
ผมผมผมไม่ได้ห้าม คุณจะเชื่อก็เรื่องของคุณนะครับ

ผมเชื่อในสิ่งที่ผมมองเห็นผมไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น
นี่ค่ะ ก็นี่แหละเขาก็บอกมา อืม
สรุปคือไม่มีแล้วนะคะค่าหัวหนึ่งล้านบาท
แต่ต้องจับให้ได้นะจับอะไรอะจับอะไรอะ

ไปหาตัวคนร้ายที่ปลอมตัวเป็นกระสือมาให้ได้
กระสือเนี่ยไม่มีแต่คนร้ายเนี่ยมีใช่ไหมตกลง
คือก็คงหมายความถึงคนร้ายที่ใส่หน้ากากนี่แหละพี่ คนที่เอาใส่หน้ากากเนี่ย
คือน้ำแข็งว่านะเขาคงไม่ได้ตั้งใจปลอมเป็นกระสือหรอก

เออจะไปขโมยของอำพรางอะไม่ให้เห็นหน้าตัวเองแค่นั้นแหละแล้ว
อารามว่าถ้าเกิดว่าคนเห็นคงตกใจกลัววิ่งหนี
จะได้ทางสะดวกไปขโมยอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ทีนี้นายอำเภอเนี่ยนะนายอำเภอเมืองลบบุรีเนี่ยออกมายืนยัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์จำได้ใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนี่แหละ
หน้ากากผีได้กลางเดือนกันยา

แกบอกว่าเห็นเห็นเป็นกระสือแยกเขี้ยวเนี่ย
จริงแล้วน่าจะเป็นหน้ากากนี่แหละ
ร้ายใส่หน้ากากผีจะไปขโมยไก่ชนของลุงวิเชียน
ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์กับตาเชียนเนี่ยเป็นญาติกันนะ
อืม ค่ะ เมื่อวานนี้ดูเปิดปากกับภาคภูมิอะ เออ

แล้วนี่แหละก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้

จริงไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ใช้ชีวิตปกตินะ
ก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะอยู่ตรงนี้มาก็ไม่ได้เคยเห็นหรอกครับ
จะมาถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเอาเป็นว่าไม่ลบหลู่ละกัน
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ผู้การลบบุรีเนี่ยก็เลยเตือน
ว่าเราเองก็อย่าตื่นตนกนะ ไม่ใช่ฟังข่าวแล้วก็โอ้โหตื่นกลัวไปหมดครับ
ต้องเฝ้าระวังทรัพย์สินของมีค่าของตัวเองเครื่องมือการเกษตร
เพราะว่าจังหวะนี้ดีไม่ดีคนร้ายมันจะฉวยโอกาสไง
ช่วงที่แบบเออชาวบ้านกลัวกระสือนั่นแหละมาขโมยมาก่อเหตุ

เพิ่มวงรอบในการตรวจสอบมากขึ้นไม่ได้ตรวจล่ากระสือแล้วนะคะ ครับ
แต่ดูโจรแล้วก็เป็นการเพิ่มความอุ่นใจ
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ ฉะนั้นใครดูข่าวไทยรัฐทีวีอยู่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเห็นข่าวว่า
ยกเลิกแล้วนะไอ้ ค่าหัวค่าไส้เนี่ยก็ ไม่ต้องตีรถไปลพบุรีแล้วไปล่ากระสือ นะไม่ต้องไปแล้ว ไม่งั้นชาว บ้าน อืม ค่ะ เออ ใช่ ค่ะ